เราต้องไม่ลืมการขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอย่างเข้มแข็งทุกคน

และคนหนึ่งที่สำคัญมากนะครับก็คือจ่าแซมนะฮะ
จ่าเอกสมานกุนันอดีตหน่วยซิลไปช่วยด้วยนะครับ
แล้วจ่าแซมก็หมดสติระหว่างดำน้ำปฏิบัติภารกิจจนเสียชีวิต
หลายคนถึงขั้นบอกว่าจ่าแซม สิ่งที่จ่าแซมทำสิ่งที่จ่าแซมเสียสละ

ศูนย์เปล่าแล้วนะช่วยมาได้หลายคนแล้ว
และวันนี้ทุกคนก็ยังไม่ลืมจ่าแซมนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เป็นวันที่สี่ของการบำเพ็ญกุศลศพของจ่าแซมครับ
อดีตหน่วยซิลที่ไป ช่วยภารกิจที่ถ้ำหลวงไปช่วยสิบสามชีวิตของทีมหมูป่านะครับ
ตลอดทั้งวันก็มีตัวแทนส่วนราชการมีคณะครูนักเรียนมีชาวบ้าน
มีอาสาสมัครหน่วยงานต่างเดินทางมาเคารพศพจ่าเอกสมานกุนันหรือจ่าแซม
อดีตทหารเรืออดีตนักทำลายใต้น้ำจู่โจมหรือว่าหน่วยซิล
ซึ่งตั้มบำเพ็ญกุศลศพอยู่ที่บ้านเกิดนะครับ
ที่สาราการประเรียนวัดบ้านหนองคูตำบลเมืองหงษ์ อำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ด
วันนี้ก็มีการมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวจ่าแซมจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันนายกิติพงศ์อินตนัยซึ่งเป็นรองผู้จัดการทีมหมูป่า
วันนี้ก็มาเคารพศพในนามของผู้ปกครอง ของน้องทีมหมูป่าแล้วก็โค้ชเอก
เดินทางไปที่วัดบ้านหนองคูเพื่อร่วมแสดงความเสียใจ
และให้กำลังใจกับครอบครัวของจ่าแซมพร้อมกับมอบเงินช่วยเหลือด้วยจำนวนหนึ่ง
คุณพ่อของจ่าแซมบอกว่าหลังจากที่ทราบว่าเจ้าหน้าที่สามารถช่วยทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำได้แล้วบางส่วน
ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเพราะนี่เป็นความหวังของลูกชายก่อนที่จะเสียชีวิต
เชื่อว่าถ้าลูกชายรับรู้ก็คงจะดีใจเช่นกัน
เพราะผมจะได้ สบายใจขึ้น และดีใจด้วยกับพ่อแม่ ทั้งทั้งสิบสามคนด้วย และหน่วยงานทุกคน
ขอ อนุโมทนาคุณพระศรีรัตนตรัยจงคุ้มครองหน่วยซิลและ นักฟุตบอลทั้ง สิบสาม คนด้วยครับ
ทั้งทีมงานคนได้ครับผม
ไม่มีใครลืมจ่าแซมแน่นอนค่ะ
ทีมข่าวของเรานะคะได้ไปที่โรงเรียนที่จ่าแซมเคยเรียน
สมัยมัธยมนะคะเพราะวันนี้เนี่ยทั้งนักเรียนทั้งคุณครูนะคะ
ได้ร่วมกันยืนสงบนิ่งเพื่อไว้อาลัยให้กับจ่าแซม
ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่ผู้เสียสละเข้าไปช่วยเหลือทีมหมูป่า
ทั้ง สิบสาม คนออกจากถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย
นี่คือที่โรงเรียนโคกล่ามพิทยาคาม ตำบลโคกล่าม
อำเภอจตุรพักษ์พิมารจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เป็นโรงเรียนที่จ่าเอกสมานกุนันหรือจ่าแซมอดีตซิลที่เคยเรียนที่นี่นะคะ
คือเรียนตั้งแต่มหนึ่งถึงมหกนะคะ
โรงเรียนมีการติดป้ายแสดงความอาลัยและเชิดชูการเสียสละของรุ่นพี่
น้องนักเรียนเขาแปรอักษรค่ะ
นี่ค่ะเป็นรูปหัวใจล้อมรอบชื่อจ่าแซมเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
แล้วก็ยืนสงบนิ่งเพื่อเป็นการไว้อาลัยด้วย
ประธานนักเรียนโรงเรียนโคกล่ามพิทยาคมนายวุฒิพงศ์ทิพนันบอกว่า
ภูมิใจในตัวรุ่นพี่เป็นอย่างมากค่ะ
จาแซมเคยเป็นประธานนักเรียนสองสมัยนะคะ
หลังเรียนจบเนี่ยจ่าแซมก็ให้ความช่วยเหลือโรงเรียนด้านต่างอยู่เป็นประจำ
เป็นผู้มีจิตอาสาช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอค่ะ